รื่องของกำลังใจเนี่ยหลายคนก็เดินทางกลับบ้าน
ไปขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะคะในพื้นที่ต่าง
แล้วการเดินทางหลายคนก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะพาไปดูบรรยากาศการเดินทางในช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับกันปีใหม่กันหน่อยนะคะว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไง

ตลาด คึกคักจัง ตลาด
คือก่อนหน้านี้บรรยากาศยังเงียบเหงามาแล้ว

โควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงจนกลายเป็นพื้นที่สีแดงไง
คุณดูสิกลับมาคึกคักอีกแล้วนะคะ
นะคะประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครที่ไม่ได้เดินทางไปยังจังหวัดอื่นๆ
เขาก็ไปซื้ออาหารทะเลกันที่นี่แหละค่ะ
ที่ตลาดมหาชัยสมุทรสาคร
ไปกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมาแล้วค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างบรรยากาศการซื้อขายก็เป็นภัย
เป็นไปด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่เข้มงวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิ การบังคับสวมหน้า
เข้าตลาด ประชาชนส่วนใหญ่เขาตั้งใจมาซื้ออาหารทะเลค่ะ มาดูกุ้ง มาดูหมึกแล้วก็ปลา ปูนี่โอ้โห ดูปู ไข่เน้น
โอกาสนี้ค่ะหลายคนก็ไปไปซื้อนะคะ
ได้อาหารทะเลสดก็ช่วงนี้แหละ นะคะ อืม
หลายคนบอกว่าตั้งใจจะนำอาหารทะเลเนี่ยไปประกอบอาหารปรุงสุกที่บ้านเย็นวันนี้
เพื่อใช้เวลากับครอบครัวในวันส่งท้ายปีเก่านะคะ
แทนการออกไปเคาน์ดาวนอกสถานที่
ค่ะ ดีจังเลย
คุณผู้ชมมาต่อกันที่สมุยกันบ้างนะคะ สุราษฎร์ธานีค่ะ
บรรยากาศที่สมุยเนี่ยคึกคักแบบผิดหูผิดตา
เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบแปดเดือนนะคะ
ที่สมุยได้รับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติหลากหลายพื้นที่
ก็ทยอยการเดินทางเข้าเกาะสมุยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศเพื่อเฉลิมฉลองคืน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ค่ะ
ต้องกระจายกำลังไปในทุกช่องทาง
เพื่อคัดกรองนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวด
สมุยนะคะผู้โดยสารก็ต้องเดินผ่านเครื่องอ่า
แล้วก็ต้องตรวจบัตรประชาชนด้วยตรวจพาสปอร์ตอย่างเข้มงวดด้วย
มีการซักประวัติการเดินทางแบบรายคนรายบุคคล
หากผู้โดยสารคนไหนมาจากจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดหรือว่าพื้นที่เสี่ยงสูง
ก็จะต้องมีการคัดกรองอย่างละเอียดรอบคอบด้วยนะคะ
ส่วนพื้นที่อำเภอเกาะสมุยเนี่ยยังไม่มีรายงานผู้ติดโควิด สิบเก้า ระบาดในรอบที่สองนี้นะคะ
แล้วก็พื้นที่นี้ไม่พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่เนี่ยมากว่าสองเดือนแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าแล้วค่ะ
เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่อยู่บนเกาะสมุยนั่นเองค่ะ
ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะพาไปขึ้นเหนือกันหน่อยไปที่เชียงใหม่ค่ะ
ไปดูมาตรการคุมเข้มตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยวที่ทยอยเดินทางเข้าต่อเนื่องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเครื่องบินทางรถยนต์ก็เป็นไปตามมาตรการอย่างเข้มข้นทีเดียวค่ะ
พลตำรวจตรีพิเชษจิระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พร้อมด้วยนายวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองสาธารณสุขเข้าสู่ที่กำลังกันตั้งด่านแบบนี้ล่ะค่ะ
บูรณาการจุดคัดกรองตรวจควบคุมโควิด สิบเก้า ที่ทางต่างระดับเชียงใหม่ลำปาง

เขาไปคัดกรองเห็นไหมคะรถทุกคันเลยที่เข้าพื้นที่
รถนักท่องเที่ยวนะคะหรือว่ารถประชาชนต่าง
เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ส่วนผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่นนะคะ

เขาขอให้ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางจังหวัดเขากำหนดเอาไว้
ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะเป็นการส่งข้อมูลนะคะให้กับพื้นที่ในการติดตามติดตามตัว
หากเกิดว่ามีการผิดปกติหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติม
ที่จะใช้ในการสอบสวนโรคเนี่ยก็จะมีการติดตามได้เร็วขึ้น
พื้นที่ที่ได้มีการจัดจุดให้ผู้ที่จะเข้าไปในจังหวัดเชียงใหม่
ก็มาสแกนที่จุดนี้แหละแล้วก็มีการปิดหน้ากากเนี่ยนะคะ
เข้าพื้นที่ก็ต้องใส่หน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เช็คอินไทยชนะตามจุดต่างๆด้วย
เพื่อความสะดวกให้กับประชาชนที่พอมาถึงปุ๊บก็สแกนที่รถได้เลย
แบบนี้เห็นไหมคะพอผ่านปุ๊บสแกนได้เลยนะคะก็จะ
ระบบก็จะ บันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ
หากตรวจวัดไข้แล้วอุณหภูมิในร่างกายปกติก็เข้าเชียงใหม่ได้เลยค่ะ
แต่ว่าใครอุณหภูมิในร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะกักตัวไว้ก่อนนะคะ
เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองล่ะค่ะ